และเสาร์นี้นะครับย้ำกันตลอดจนถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
รายการยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียที่จัดในบ้านเรา
แนะนำนักสู้ไทยกันหน่อยร่วมรายการนี้หกคนนะครับ
เราแนะนำไปก่อนอันนี้แต่วันจันทร์สี่คนแล้ว
วันนี้เป็นคิวของคนที่ห้ายอดมวยเงินแสนนะครับ
ที่เก่งจนเคยถูกวางยาก่อนชก
แต่เจ้าตัวไม่เลิกนะครับโดนวางยาก็ขึ้นชก
แล้วก็ชนะด้วยติดตามเรื่องราวของเขาหน่อยครับ
มันเป็นช่วงที่ผมกำลังจะต่อย

ผมไปกินกินกินปลาครับกินปลาที่ร้านค้าวัน
วันที่ผมลดน้ำหนัก สองวันสุดท้าย
แล้วก็มีลูกคือเทรนเนอร์ครับเทรนเน
เอาเอายาทำให้เราใส่ไปในปลาครับ

คือเขาไม่มีตังค์แล้วก็แบบว่าเขาต้องการตังค์อะไรอย่างนี้

คนที่เราคนที่เรารักแล้วคนที่นี่เขาจะทำเราอะไรอย่างนี้
ชีวิตนักมวยไม่มีอะไรสวยงามตั้งแต่เกิด
ทุกอย่างในการใช้ชีวิตคืออุปสรรค
แต่ในทางกลับกันมันก็ทำให้พวกเขาไม่มีอะไรต้องกลัว
เพราะหัวใจมันแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆ
เก็ดดาวเพชรพญาไทยยอดมวยวัยสามสิบปี
ซึ่งเขามีความสุขในการใช้ชีวิตกับครอบครัว

แต่ขึ้นชื่อว่าเลือดนักสู้กลิ่นสาบนวม
มันทำให้เขาต้องกลับมาเทิร์นโปรกับวันแชมป์ชิปอีกครั้ง

เพราะว่าผมยังมีไฟอยู่ครับ
การที่จะชก เอ็ม เอ็ม เอ ครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมดีครับดีครับ
คือแบบว่าเป็นทีมดีครับคือ
ผมได้ซ้อมกับแชมป์โลกอย่าง

แล้วก็ผมก็ได้เรียนรู้ทักษะจากเขาทุกวัน
แล้วก็ช่วงนี้ผมก็เจ๋งขึ้นเยอะคือแบบมันท้าทายดี
ชัยชนะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไฟล์ในการชกมวยมันการันตีได้ว่า
ครูอาคือสุดยอดในการต่อสู้ท่ายืน

ไม่ว่าจะเป็นแสนชัยปกรณ์เพชรบุญชูสิงห์ดำ
และกวาดเข็มขัดทุกสถาบันหลักในเมืองไทยและระดับโลก
รวม สิบเอ็ด รายการใหญ่ ก่อนจะเปิดตัวไปแล้ว สอง แมตช์

ด้วยการชนะคู่แข่งแบบไม่ครบยก
ด้วยอาวุธมวยไทยสุดอันตราย

และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ขวางหน้า

สุดยอดสปอร์ตเอ็นเตอร์เทนเมนต์ระดับโลก

ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไป

ต่อยมวยครั้งแรกได้ค่าตัวแค่หนึ่งร้อยบาท

สะเก็ดดาวเพชรพญาไทย
ตัวเองได้ภูมิใจที่ได้ให้แม่ไปหกสิบ
ตัวเองได้ซื้อขนม
ก็คือเป็นเป็นก้อนแรกครับที่ได้ให้เขา

แต่ว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงของลูกชาย